การที่ผู้เล่นที่ไม่มีโอกาสลงสนามนั้นลงมาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้
สปีดเกมของไทยก็ดูดีขึ้น
แต่แน่นอนนะครับเกมเมื่อวานนั้นวัดอะไรไม่ค่อยได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องตั้งโจทย์ก็คือว่าเราจะยิงประตูให้ได้เท่าไหร่
เพื่อให้เยอะกว่าเวียดนามหรือว่าเท่าเทียมกันคือหกลูก

แล้วก็ดูแล้วนะครับหลังจบเกมทุกคนก็มีรอยยิ้มนะครับ
เพราะว่าสกอร์ที่ออกมาก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ไทยวางไว้ครับ
แล้วก็เริ่มต้นด้วยการบุกอยากจะได้ประตูนะครับ
โดยเร็วที่สุดก่อนจะมาได้ประตูลูกนี้ครับ
นาทีสี่สิบสามจากลูกโมงของสุภชัยใจเด็ด
แล้วก็ สองศูนย์ นะครับจากการวางยาวจังหวะนี้
สลิงคานนะครับวางให้กับเจริญศักดิ์วงกรถัดมาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
ดาวเตะอาเจนไตของยูเว่ที่ยิงฟรีคิกแบบนี้แหละครับ
ในเกมเจอกับทางแอนมาริดให้ไทยหนี สามศูนย์ นาทีห้าสิบ
สรายุทธสมพิมพ์โมงเป็น สี่ศูนย์ นาทีเจ็ดสิบสามครับ
สุพรัชเหมือนตาครับเปลี่ยนตัวลงมาทำชิ่งกับสุภชัย
ไปยิง ห้าศูนย์ โอกาสเยอะมากเลยนะครับ ห้าประตูเนี่ยถ้าเกิดว่า
จริงชัวร์กว่านี้เนี่ยห้าลูกแต่ครึ่งแรกแล้วครับ
ทิ้งห่างหกต่อศูนย์ ดูเหมือนจะเจ็บแต่ว่าสุดท้ายก็ลุกขึ้นมา
เล่นต่อได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายพยายามจะเร่งนะครับ
เอาประตูที่เจ็ดให้ได้กว่าจะไปได้ต้องลุ้นเลยครับ
นาทีแปดสิบแปด จ่ายให้เพื่อนหลายลูกยิงไม่เข้ายิงซะเองเลยครับ
สุปโชคสารชาตินะครับยิงเข้าไป เจ็ดศูนย์ ครับสามแต้มแรกของทีมไทย
ในซีเกมจากนั้นอีกคู่ครับเวียดนามก็ลงสนาม
เจอกับสปลาวครับเวียดนามถล่มชนะไปหกต่อ
นาทีที่สามนาทีสิบเจ็ดแล้วก็นาทีห้าสิบ
อีกสามประตูครับได้จากหนูฮุงหยุงนะครับ
นาทีห้าสิบสี่เหงียนจองวางนาทีแปดสิบสี่แล้วก็เหงียนกวางไฮ
นาทีที่เก้าสิบสามครับ ส่วนสปปลาวได้หนึ่งประตูนะครับ
จากทางก้าหารเพชรศิวิไลครับทำให้เวียดนามนั้นเก็บชัยชนะสองเกม
รวดมีหกคะแนนเต็มก็เป็นจ่าฝูงอยู่ครับ
อีกคู่ในกลุ่มเดียวกับเราครับอินโดนีเซียยังร้อนแรงครับ
เอาชนะสิงคโปร์ สองศูนย์ ได้ประตูจากออสวาโดไฮครับนาที หกสิบสี่
แล้วก็อาสตาวีบาฮาครับนาทีเจ็ดสิบสี่เก็บหกคะแนนเต็ม
แต้มเท่ากับอินโดนีเซียแต่ว่าเวียดนามนั้นประตูได้เสียบวกอยู่สิบเอ็ดลูกนะครับ
ก็นำเป็นจ่าฝูงที่สามเนี่ยเป็นไทยนะครับสามแต้มนะครับบวกอยู่ห้าลูก
แล้วก็มีสิงคโปร์นะครับหนึ่งแต้มเท่ากับสปปลาวแต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยลบอยู่สองนะครับ
ก็ดีกว่าทางลาวแล้วก็บลูไนเนี่ยตอนนี้ยังไม่ชนะใคร
แล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้เสียไปแล้วถึงสิบสามประตูด้วยกันครับ